สวัสดีค่ะ ต้อนรับ คุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ วันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะ คุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ สวัสดี ค่ะ คุณผู้ชมคะคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ก็ คือคลิปของคุณยายมาราศีนักแสดงอาวุโสในวัย เก้าสิบหก ปีนะคะ คลิปนี้เนี่ยถูกแชร์เมื่อสามปีก่อนคือ เป็นคลิปที่นานมาแล้วนะคะคุณผู้ ชม ที่ถูกแจ้งเตือนจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อกบสารินและกำลังถูกแช ค่ะ ค่ะ อืมใช่ ค่ะ
เสียชีวิตไปแล้วทีมข่าวบันเทิงของเราไม่รอช้าค่ะ
ติดต่อไปยังหลานชายของคุณยายนั่นก็คือพอตตี้นัทพล
ซึ่งเผยว่าคุณยายมารสีเนี่ยยังแข็งแรงดี

ใช่ค่ะวันสงการปีที่แล้วเนี่ยยังลุกมาฉีดน้ำเล่นอยู่เลย

ซึ่งครอบครัวก็มักจะพาท่านไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศบ่อย

แต่ตอนนี้คุณยายมักจะมีอาการงงเพลียง่ายแล้วก็นอนตลอดเวลา

โดยพอตตี้ก็ได้ส่งคลิปคุณยายเพื่อเป็นการยืนยันว่าท่านยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดี
และขอบคุณทุกคนที่ถามมาด้วยความเป็นห่วงค่ะ
ทุกคน

แต่ว่ามีเมื่อเช้าที่เป็นหวัดนิดหน่อยก็เลยกินยา

ก็เลยให้นอนพักก็เลยไม่อยากกวน
นี่เป็นคลิปที่ยืนยันเป็นคลิปล่าสุดที่ส่งมาให้บันเทิงไทยรัฐโดยตรงเลยนะคะ
ว่าตอนนี้คุณยายมารสียังคงแข็งแรงดี
ส่วนคลิปที่เปิดรายการที่ได้เห็นกันไปเนี่ยเป็นคลิปเมื่อสามปี

เพราะว่ามีข่าวลือออกมาว่าคุณยายป่วยหนักบ้างหรือว่าเสียชีวิตบ้าง

อย่างที่เราเห็นคลิปล่าสุดที่หลานชายส่งมาให้บันเทิงไทยรัฐ
ก็เป็นการยืนยันได้ว่าคุณยายยังสุขภาพแข็งแรงอยู่
ใช่คุณยายนี่ต้องบอกว่าโอ้โหโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานมาก
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดดูละครเนี่ยมักจะเห็นคุณยายอยู่ตลอดเลย
ด้วยความคิดถึงนะด้วยความคิดถึงจริงนะคะ